ข่าวนี้กันหน่อยจะเป็นเรื่องของเรื่องลี้ลับก็ได้
หรือว่าจะเป็นเหตุที่ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณ อืม

เป็นสองแม่ลูกที่อาศัยอยู่ในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
แถวย่านทุ่งครุกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เขาเห็นเงาดำผู้ชายยืนใกล้ศพ
เป็นเพื่อนข้างห้องที่เขาเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วัน
หวาดภาวะตามกันไปด้วยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ที่เห็นเงาดำยืนอยู่ข้างศพเพื่อนข้างห้องที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้าเลยคุณ อะลงพื้นที่ไปหาคำตอบมาให้นะคะ ครับ
ไปถึงนะคะก็ไปเจอเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าที่เกิดเหตุเนี่ย
มีชายวัยห้าสิบสี่ปีเสียชีวิตในห้องอยู่ในสภาพเปลือยนอนหงายอยู่ใกล้ประตูห้อง
มีเพียงเสื้อวินรถจักรยานยนต์พาดอยู่ที่ตัว
ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ชายคนนี้เขาเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วัน

ไปพูดคุยกับนางสาวนัทยาริบลับบุญอายุสี่สิบสองปี
นางสาวรัฐยาเนี่ยเป็นเพื่อนข้างห้องที่เกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตมีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
อยู่คนเดียวในห้องนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว

เช้าก็ออกไปขี่วินเย็นก็กลับเข้าห้อง
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็เห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีอาการป่วย
พูดจาไม่รู้เรื่องจากวันนั้นก็ไม่มีใครเห็นหน้าของผู้เสียชีวิตอีกเลย
จน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมตัวเธอสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้เสียชีวิต
หายไปนานแต่ยังเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
แง้มดูประตูหน้าห้องก็ไม่เห็นอะไร
ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบไปแจ้งเจ้าของห้องเลยค่ะ
ไปช่วยกันเรียกเจ้าของห้องมาช่วยเรียกก็ไม่ตอบอีก
ทีนี้งัดประตูห้องเข้าไปเลยที่เปิดเข้าไปเนี่ยกลิ่นเหม็นเน่า
ฟุ้งออกมาข้างนอกเลยนะคะ เหลือไปเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตูก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะในวันที่ไปเจอเสียชีวิตอยู่ในห้อง
เธอเล่าอีกระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่เธอชวนเพื่อนไปซื้อเบียร์มาดื่ม
เพื่อดับความกลัวไงเพราะตอนนั้นอ้าวเสียชีวิตอยู่ข้างห้องครัว
โดยมีลูกชายแล้วก็ลูกชายแล้วก็ลูกสาวไปด้วยทีนี้ไปซื้อเบียร์กลับมาใช่ไหม
ก็ต้องผ่านหน้าห้องของผู้เสียชีวิตนะคะมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ขณะที่รีบวิ่งผ่านตาเหลือไปเห็นเงาดำของผู้ชายยืนอยู่ข้างศพ
พอเข้าห้องได้ก็บอกกับลูกว่าเนี่ย แม่เห็นเงาดำยืนอยู่ข้างศพ
ลูกชายก็บอกว่าแม่แม่เห็นด้วยใช่ไหมผมก็เห็นเหมือนกัน
ลูกก็เห็นแม่ก็เห็น นะคะและช่วงที่เจ้าหน้าที่มาถึงแล้ว
ขณะกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยนะคะตัวเธอเนี่ยก็วิดีโอคอลไปหาน้องสะใภ้
เล่าให้ฟังบอกเนี่ยมีคนตายอยู่ข้างห้องนะ
จู่ๆน้องสะใภ้ที่อยู่ปลายสายเนี่ยบอกมาว่าได้ยินเสียงเหมือนมีผู้ชายไอแล้วก็อ้วก
เธอยืนยันบอกไม่มีตรงนี้ไม่มีใครเลยยืนอยู่คนเดียว
เพราะว่าตรงนี้เป็นห้องที่นอกชานห้องสุดท้ายแล้วจะมีคนไอได้ยังไง
ใครจะไปแถวนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว คุยกันสักพักหนึ่งก็มีเสียงวีดดังขึ้นมาอีกอะค่ะ
จนปลายสายเนี่ยถามว่าเอ้านั่นเสียงอะไรอีกเสียงอะไรดัง
ขนลุกเลยนะคะกลัวมากบอกว่าต้องเป็นผู้เสียชีวิตที่อยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเธอแน่นอนค่ะ
กลัวล่ะเพื่อนอะยอมใจไปซื้อ
ขึ้นมากินเพื่อเดี๋ยวเออจะยอมใจจะนอน
เดินเพื่อนก็แบบลูกสาวก็เดินผ่านไปแล้วเพื่อนอะ
ไม่กล้ามอง ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกระชากกระชากมือ
พื่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราวิ่งผ่านห้องแต่ช่วง

เพราะเอิญมันต้องต้องตรงตัวต้องตรง
นี้แล้วหางตาล่ะมันไปเห็น
เห็นเป็นผู้ชายเงาดำยืนอยู่
ตรงช่วงช่วงประตูช่วงประตูข้างในนะตรง
ศพอะคือมันแวบนึงอะคือเรา
เห็นเลยว่าเป็นเงาดำก็ ศพยังอยู่

ผมก็เห็นอยู่ตอนลูกชายเห็นอยู่
บอกเงาดำใช่ไหมบอกเออใช่ใช่
นี่เธอเล่าไปเสียงเธอก็ยังแบบตื่นเต้น

ไปคุยกับนางสาวสุพัตราริบรับบุญนะคะ

คนที่อยู่ปลายสายที่คุยวีดีโอคอลด้วยนะคะ
คนนี้เขาก็ยืนยันว่าเนี่ยได้ยินเสียงจริงนะ
คือทำเอางงกันทั้งคู่เลยค่ะว่าเป็นเสียงอะไร
แล้วก็เป็นเสียงที่มาจากไหนอะค่ะ
แบบว่าแก้วหูเนี่ยแบบต้องเอาโทรศัพท์ออกอะ

แต่ว่าครั้งแรกที่บอกว่ามีเสียงไอที่มีเสมหะเนี่ย
เจ๊บอกว่าคุยเขาคุยมุมนี้
คุยมุมนี้แค่สองคนคือคุยทางทางนี้กับเรา

แล้วก็ตัวเขาไม่ได้ยินเสียงไออะไรทั้งนั้น

หนูก็เป่าห้อยชอบว่าชอบชอบด่า
แล้วบอกว่ามึงจะไออะไรกันนักหนาวะ
เออ
ก็เลยบอกว่าเสียงประมาณเสียงผู้ชายแหละ
โอ้โหนั่นหมายถึงว่าเป็นวิญญาณคนตายเหรอ

ทั้งเสียงไอทั้งเสียงวีดต่างนานา

ทีนี้ไปคุยกับเจ้าของอพาร์ทเมนต์บ้างนะคะ
นายสุจิตพดุงทรัพย์ก็บอกกับทีมข่าวว่า
จากการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัว
และพยายามจะออกจากห้องเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ว่าเกิดลื่นล้มหัวฟาดพื้นไปซะก่อน
ส่วนที่ลูกบ้านเห็นเงาดำยืนข้างศพก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้น
ผู้เสียชีวิตนับถือศาสนาอิสลามตามความเชื่อตายแล้วจากโลกนี้ไปแล้ว
ไม่มีวิญญาณมายืนอยู่แน่นอนแต่เพื่อความสบายใจของผู้ที่พักอาศัยต่อไป
ก็ขอจะทำบุญตามความเชื่อของศาสนาอิสลามนะคะ อืมก็คงต้องทำบุญแหละ
เพราะเดี๋ยวคนในหอพักจะกลัวเนอะ เออเดี๋ยวจะพากัน เออเพื่อความสบายใจ ค่ะ เพื่อความ สบายใจ